ท่านผู้ชมครับติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
วันนี้มีการผ่าชนะสูตรศพรอบสองของคุณแตงโมนิดาแล้วนะฮะ

หลังจากในช่วงเวลาที่ผ่านมาแน่นอนว่าหลายคนจับตาคดีนี้
แล้วก็เต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ร่องรอยบาดแผลต่างที่ร่างกาย

ผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยผลเบื้องต้นที่แถลงแล้ว

แต่ว่าดูก่อนที่จะมีการผ่าชนะสูตรในช่วงบ่ายกันก่อนนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้คณะกรรมการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ของกระทรวงยุติธรรมสถาบันนิติเวชวิทยา
แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิด้วยประชุมวางแนวทางร่วมกันก่อน
นี่ฮะนี่คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ทางครอบครัวคุณแตงโมเนี่ยได้ไปขอคำปรึกษาในเรื่องนี้
วันนี้มาร่วมด้วยนะครับในฐานะผู้สังเกตการณ์
แล้วก็มีแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐสามแห่งมาเป็นผู้ผ่าชนะสูตรศพในรอบสอง
ก็คือแพทย์จากโรงพยาบาลจุลาลงกรจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
แล้วก็โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติด้วย
รวมแล้วเนี่ยสิบเอ็ดคนนะฮะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากด้านต่างๆนะครับ ค่ะ
อย่างเช่นรองผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
อาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์จุฬา
ณะแพทยศาสตร์จากธรรมศาสตร์
มีอาจารย์จากคณะทันตแพทยศาสตร์จากจุฬาด้วยนะฮะ
คาดว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของฟันใช่ไหม
ที่มีการถามกันว่าเอ๊ะตกลงฟันหักหรือว่าฟันไม่หัก
มีทีมแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นทีมผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมในครั้งแรก
ก็มาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
นี่นะฮะ สถานที่ก็คือที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
และหลังจากที่ประชุมวางกรอบวางแนวทางกันเสร็จเรียบร้อย
ก็มีการผ่าชนะสูตรรอบสองตอนสิบสี่นาฬิกา
นี่ฮะท่านผู้ชมครับสูตรเทาที่อยู่ข้างคุณหญิงหมอพรทิพย์

นี่คือตัวแทนของคุณแม่คุณแตงโมนะ
คุณแม่คุณแตงโมให้เป็นตัวแทนคุณแม่ซึ่งไม่สบาย
มาเป็นผู้สังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรรอบสองแทน
รู้สึกว่าจะเป็นญาติทางฝั่งคุณพ่อด้วย ของคุณแตงโม ใช่ค่ะ เป็นญาติทาง พ่อ
ก็มาร่วมด้วยนี่นะฮะอันนี้คือก่อนที่จะเข้าไปนะครับ
นี่ทนายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความในคดีนะครับ
คุณแม่คุณแตงโมคือคุณแม่พนิดาวันนี้ไม่ได้เดินทางมานะฮะ
เพราะว่ามีอาการป่วยนะครับ ข้อสงสัยของครอบครัวคุณแตงโมนะครับ
แล้วก็รวบรวมมาจากเบาะแสที่สังคมได้ชี้มาด้วยเนี่ย
อยากให้ทีมแพทย์ที่ชนะสูตรรอบสอง ได้ดูให้สิ้นสงสัยเนี่ย
ก็คือบาดแผลบนร่างกายของคุณแตงโมที่มีอยู่สิบเอ็ดจุด ตามนี้เลยนะครับ
ศีรษะใบหน้าลำคอหน้าอกแผลที่ขา รอยแผลที่น่องแล้วก็ข้อพับ
ที่เล็บมือด้วยที่แผ่นหลังด้วยที่หลอดลม ที่อวัยวะเพศด้วย
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ในวันเสียชีวิตด้วย
ก่อนที่จะไปสังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรศพรอบสองแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่า
วันนี้มาในฐานะผู้ร่วมสังเกตการการชนะสูตรผ่าศพ
ส่วนอำนาจหน้าที่เนี่ยก็คือก็สังเกตการณ์นั่นแหละ
คุณหญิงหมอบอกไม่สามารถให้คำแนะนำหรือว่าชี้แนะ
ให้ผ่าชนะสูตรในส่วนแบบไหนอะไรยังไงได้นะฮะ
คือมาสังเกตการณ์จริงๆหน้าที่ทั้งหมดในการผ่าชนะสูตรสงสัยแบบไหนยังไงเป็นหน้าที่ของทีมแพทย์ คุณหญิงหมอวันนี้บอกอย่างนี้นะ
บอกส่วนตัวแล้วไม่เห็นด้วยกับการผ่าชนะสูตรรอบสองนะฮะ
เนื่องจากเคยคุยกับครอบครัวคุณแตงโมไปแล้ว ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
มันคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เอาหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้า
ก่อนหน้านี้เหมือนคุณหญิงหมอบอก ควรจะผ่าหรืออะไรยังไง
ตกลงคุณหญิงหมอบอกท่านบอกไม่เห็นด้วยนะฮะ
ในการผ่ารอบสองนะฮะเอาลองฟังดูนะฮะ จริงๆอาจารย์ไม่ แนะนำให้ผ่าศพครั้ง
ที่สอง ได้แนะนำทนายไปเรียบร้อยเพราะว่าได้รับทราบวันเสาร์ว่าวันจันทร์ให้ติดต่อสถาบันนิติเวช ขอทราบผลซึ่ง ปกติหน่วยงานราชการเนี่ยติดต่อปั๊บจะไม่ได้ผล เราก็เลยบอกว่าถ้า เขาอนุญาตให้นัดวันพุธ ก็ให้เวลาเขาเตรียมตัวมันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้อาจารย์เนี่ยไม่ได้ไป
เพราะว่าถ้าเราได้เห็นรูปถ่ายรับฟัง
เราอธิบายหมอเชื่อว่าคุณแม่จะเข้าใจ
มันก็เลยไม่น่าจะนำมาสู่การผ่าครั้งที่๒

จริงเราตั้งใจจะทำเช่นนั้นแต่ว่า
ไม่รู้เขาเกิดไปตกลงอะไรกันขั้นไม่ทราบค่ะ
ก็ไม่ได้คาดเดาว่าจะได้คำตอบทุกอย่างในการผ่าครั้งที่สอง
คำตอบทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การผ่าครั้งที่หนึ่ง
กับหลักฐานในที่เกิดเหตุตามที่บอกค่ะ
เราควรจะเดินตามวิถีที่มันควรเป็น
ไม่ใช่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
ดังนั้นอาจารย์จึงเสนอวิธีแรก
ซึ่งไปถามคุณแม่ได้เลยว่าจะไม่แนะนำให้ผ่าครั้งที่สอง
เพราะว่าคุณแม่เข้าใจว่าผ่าครั้งที่สองเราจะได้คำตอบ
ผมจำได้แล้วเราก็เคยคุยกับคุณหญิงหมอพรทิพย์ ค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าตอนนั้นน่ะตั้งแต่ต้นสัปดาห์
บอกว่าถ้าจะแนะนำก็คือแนะนำให้ทางครอบครัวเนี่ย
ไปถามผลจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อน
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์จะไปฟังคำชี้แจงการชนะสูตรรอบแรกนั่นแหละ
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
จะไปดูรายละเอียดดูภาพถ่าย

แต่วันนั้นรู้สึกคุณหญิงหมอจะไม่ได้ไปด้วย ค่ะ
ซึ่งคุณหญิงหมอพรทิพย์เลยบอกว่าก็เขาก็ไปฟังกันนั่นแหละ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพอไปฟังแล้ว

เอาเป็นว่าทางครอบครัวเขายังติดใจ
ก็เลยมาสู่การผ่าชนะสูตรรอบสองที่ไปยื่นเรื่อง
ซึ่งเมื่อมีหนังสือเชิญให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ไป
เป็นผู้ร่วมสังเกตการณ์ท่านก็ไป
นี่คุณหญิงหมอก็เลยชี้แจงเอาไว้

ก็มาสังเกตการณ์ อ่า ค่ะ
ตามที่ทางครอบครัวเขาปรึกษามาแล้วก็
มั่นอกมั่นใจในตัวคุณหญิงหมอท่านก็มาให้
พันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ขอยืนยันว่าทางการชนะสูตรศพรอบสองเนี่ย
ไม่ได้มีการยื้อเวลาอะไรเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากก่อนหน้านี้มีการมองว่าเอ๊ะ

ตำรวจจะยินดีให้ชนะสูตรรอบสองอะไรหรือเปล่า
ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยยินดีและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะฮะ
โดยรายละเอียดเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ย
แต่กรณีนี้เนี่ยญาติติดใจ
เพราะฉะนั้นเมื่อญาติติดใจตามกฎหมายเรา
ก็จะต้องเสนอเข้าคณะกรรมการการให้บริการด้านนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะอนุมัติไปก่อนนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องโดยปกติทั่วไปซึ่งจริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานนะครับ
เรื่องร้องเข้ามาเนี่ยวันเดียวเราก็เชิญคณะกรรมการประชุม
แล้วก็ประชุมมีมติ โหวตเป็นเสียงข้างมากทั้งหมดนะครับให้

เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อให้เกิดความโปร่งใสในการปฏิบัติ
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องตอบ

ขณะที่ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ว่าการผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสอง
ไม่ได้มีเรื่องความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น
การถ่วงเวลาอะไรเกิดขึ้นไม่มี
แล้วก็บอกว่าวันนี้น่าจะใช้เวลาสักประมาณสามชั่วโมงนะฮะ
โดยจะผ่าชนะสูตรเวลาสิบสี่นาฬิกา

หลังจากนั้นเนี่ยคาดว่าจะทราบผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
น่าจะออกมาได้ ภายใน สอง สัปดาห์ ก็ เป็นช่องทางหนึ่งที่เราดำเนินการตามข้อกฎหมายนะครับก็
น่าจะใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงเท่าที่เท่าที่ทราบ
นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะได้ผลประการใดเนี่ย
ตรงส่วนไหนที่มันอยู่ในเรื่องของของในสำนวน

เราก็คงจะ เก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน
แต่ในส่วนไหนที่เปิดเผยได้จะรีบทำ
และโดยเฉพาะยิ่งเราก็จะมองด้วยว่าขั้นตอนอันไหน
ที่เราสามารถสื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับทราบได้

นะครับแล้วก็เงื่อนไขเวลาในการที่จะต้องตรวจพิสูจน์เนี่ย

ผมวางกรอบไว้เดิมเนี่ยแค่สองสัปดาห์

ก่อนที่จะมีการชนะสูตรศพคุณแตงโมรอบสองนะคะ
ทีนี้ค่ะเมื่อมีการชนะสูตรรอบสองเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ได้มีการออกมาแถลงผลเป็นผลการชนะสูตรรอบสองเบื้องต้นนะคะ

เบื้องต้น สิบเอ็ด จุดที่คุณแม่ของคุณแตงโมสงสัย
อยากจะให้มีการชนะสูตรรอบสองเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งคุณผู้ชมฟังดีนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะชัดเจนพอสมควร
โดยเฉพาะประเด็นที่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะติดใจสงสัย
เช่นเรื่องของบาดแผลเรื่องของฟันอะไรแบบนี้ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านก็แถลงบอกว่า
เจ้าหน้าที่วางไทม์ไลน์บางประเด็นต้องใช้เวลา
เพราะว่าต้องนำสิ่งที่ผ่าวันนี้เข้าห้องแล็บ
รอแพทย์แต่ละท่านสรุปผลการดำเนินการ
จากนั้นเป็นเรื่องของกรอบการทำงาน
โดยพอนิติวิทยาศาสตร์จะแจ้งผล
ซึ่งในสองสัปดาห์จะได้คำตอบทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
แต่บางประเด็นไม่อาจก้าวล่วงการสอบสวนของตำรวจ
หรือพนักงานสอบสวนได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สว.
นะคะก็ในฐานะอดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ก็บอกว่าไล่เรียงเลย

แต่ละประเด็นแต่ละจุดทั้งสิบเอ็ดจุดนะคะ อืม

คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าลูกตาปกติเท่ากัน

แต่สิ่งที่พูดพูดกันเนี่ยค่ะว่าตาอาจจะไม่เท่ากัน
ข้างนึงถลนออกมาหรืออะไรแบบนี้
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงหลังเสียชีวิต
เมื่อดูภาพและการผ่าศพ
ยืนยันว่าเรื่องของตาเนี่ยไม่มีอะไรนะคะ

รุปแล้วฟันอยู่ครบแต่
มีหายไปเรื่องของการครอบฟันไม่ใช่ฟันหักนะคะ

มันมีส่วนที่หายไปเกี่ยวกับเรื่องของการครอบฟัน

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่าทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ตรวจออกมาอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว

ตาก็ไม่ได้มีเลือดออกค่ะ
ขาค่ะแผลที่ขา

เห็นแผลเป็นลักษณะเฉพาะ
ตรงนี้ต้องให้ตำรวจคุยกับหมอเพิ่ม

แผลมีลักษณะเฉพาะที่น่าจะหาได้ว่าเกิดจากอะไร

กระเพาะปัสสาวะตรงนี้บอกอะไรไม่ได้
เพราะว่าสภาพศพเน่าแล้วค่ะ
คือต้องขอบคุณการชนะสูตรครั้งแรก
ที่ระบุว่าแผลเกิดก่อนการเสียชีวิต

หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกเลยว่าสมบูรณ์มากตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
แต่จะมีอะไรนอกเหนือไปอีกหรือเปล่า
เบื้องต้นณตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้

คุณหมอจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เป็นผู้เห็นศพคนแรก
ไม่มีบาดแผลไม่มีลักษณะการเน่าที่ไม่เท่ากันสองซีก
แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
มันมีความเปลี่ยนแปลงหลังตายของศพที่ขึ้นจากน้ำ
แล้วมันไปค้างอยู่ที่โรงพัก

และภาพที่หลุดมันเป็นภาพที่อยู่ในรถ

หมอได้ดูภาพของคุณหมอจากทุกคนด้วย
ได้ดูของสถาบันนิติเวช
และก็ได้ดูการผ่าศพซ้ำ
สรุปว่าฟันเนี่ยครบค่ะ
ไม่มีรอยช้ำไม่มีบาดแผลใด
หนังศีรษะกระโหลกศีรษะไม่แตก
หนังศีรษะก็ไม่มีรอยช้ำ
แต่สมองเนี่ยเราต้องดูภาพของสถาบันนิติเวช
ซึ่งในครั้งนี้สถาบันนิติเวชได้ดำเนินการตรวจอย่างละเอียด

เขาตรวจละเอียดและครบถ้วนนะคะอย่างเยี่ยมเลย
แต่ว่าเขามีระเบียบ ที่ไม่ให้ หมอได้เข้าไปฟังได้
ที่ใครห่วงเรื่องถูกรัดคอบีบคอ
จากภาพถ่ายครั้งแรกก็จะเห็นว่า
ตาเนี่ยไม่มีจุดเลือดออกคือไม่มีลักษณะของการขาดอากาศ
ซึ่งบาดแผลที่ขาเนี่ยเราคงทำอะไรใหม่ไม่ได้
แต่ว่าการมา ร่วมกันดูในครั้งนี้

แต่เห็นความชัดของบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
ซึ่งตรงนี้ คงจะต้อง ให้พนักงานสอบสวน
คุยกับคุณหมอคณะกรรมการชุดนี้

มันเป็นบาดแผลที่ สวย
มีความมีลักษณะเฉพาะนะคะที่จะบอกได้ว่าน่าจะโดนอะไรมา
คุณการชนสูตรครั้งแรกที่ชัดเจนว่า
แผลใหญ่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต

แต่ถ้าทำงานร่วมกันระหว่างแพทย์กับพนักงานสอบสวนกับพิสูจน์หลักฐานน่าจะตอบได้ ประเด็นที่มีคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ กระดูกร่างกาย กับ บาดแผล ก็ได้ได้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเออ ใช่ กระดูก ไม่ไม่
ก็แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็มีคุณหมอสราวุธก็ได้เปิดดูในรอยบาดแผลที่มีอยู่ว่ามีร่องรอยการ แตกหักหรือบิดหรือไม่นะครับแล้วเราก็ดูจากภาพที่เป็น ซี ที สแกนทั้งหมดนะครับก็
นี่ค่ะ หลายคนได้ฟังการแถลงเมื่อช่วงเย็น

แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวรออย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะซึ่ง
จะต้องใช้เวลาประมาณสักสองสัปดาห์นะคะซึ่งผอ.นิติวิทยาศาสตร์จะเป็นผู้แจ้งผลอย่างละเอียด
ทีนี้ค่ะคุณเต๊ะสัตวรรษนะคะที่เป็นตัวแทนทางครอบครัวของคุณตังโม
ที่ไปร่วมสังเกตการการชนสูตรรอบสองในครั้งนี้
ก็บอกเพิ่มเติมว่าข้อสงสัยของคดีเนี่ยคงจะบอกไม่ได้ทั้งหมด
จากนี้ก็จะนำเสนอข้อมูลในวันนี้ให้ทางครอบครัวได้รับทราบ
ก็คือทั้งทางคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะแล้วก็ทางฝั่งคุณพ่อด้วยญาติฝั่งคุณพ่อด้วย
ข้อมูลที่ได้ในวันนี้ก็เป็นประโยชน์มาก
ก็สามารถใช้เป็นในเรื่องของดำเนินการทางกฎหมายได้
แม้จะการชนสูตรอาจจะไม่ใช่คำตอบของทั้งหมดนะ
มันต้องดูหลักฐานหลายอย่างมาประกอบกัน
คุณเต๊สัตวรรษบอกว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์ดูแบบดูดีมาก
ครบทุกกระบวนการดูอย่างละเอียดมากค่ะ
ส่วนภาพที่มันหลุดออกไปสภาพศพของคุณแตงโมเนี่ย
กับของจริงที่ได้มาเห็นเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของตา
ภาพที่หลุดออกไปเหมือนบอกว่าตาจะไม่เท่ากัน

คุณเต๊สัตวรรษบอกว่าผมมาเห็นของจริง
ตาน้องปิดดีปกติ
เป็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากเสียชีวิต
รอยไหม้ที่หน้าอกอะไรที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ก็นำชิ้นเนื้อไปส่งตรวจเหมือนกันนะคะ
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นไปแล้ว
ตังโมเสียชีวิตไปแล้วประเด็นคือ
ทำให้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยคนที่รู้ดีที่สุดคือคนบนเรือ
คนบนเรือทั้งห้าคนรู้ดีที่สุด
อยากให้สื่อมวลชนและสังคมไปโฟกัสจุดนั้นมากกว่าค่ะ ช่วงที่คุณพ่อแตงโมป่วยเรามีโอกาสไป

ประมาณสิบ สิบห้านาทีมันก็เลยทำให้ผมยังมี การติดต่อกับญาติญาติอยู่
แต่ว่าเขามีการพูดคุยกันมาว่าอยากจะหาตัวแทนของคุณพ่อ
ที่จะมาร่วมสังเกตการณ์เพื่อ support กับหลายๆจุด
คุณหมอทันตแพทย์ได้มีโอกาสเปิดช่องปากนะครับ
ผมในฐานะคนที่เป็นคนสังเกตการณ์ระยะก็ใกล้แค่นี้ฮะ
เพราะฉะนั้นสายตาที่ผมเห็นคือลักษณะของฟันครบนะครับ
ไม่ได้มีลักษณะอะไรที่มันประหลาดหักหลอนะครับ
ก็ยืนยันนะครับว่ามีลักษณะของฟันที่ครบนะฮะ
เพราะฉะนั้นการผ่าชนะสูตรรอบสองในวันนี้
ก็เท่ากับว่าผลที่ออกมาก็ตรงกับที่นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
ได้แจ้งกับทางคุณแม่แล้วก็ทนายความในวันนั้นนั่นแหละ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าสิ่งต่างที่มันต้องหาเพิ่มเติมต่อไปก็อย่างเช่น
แผลที่ขา ซึ่งต้องให้ตำรวจกับทางแพทย์เนี่ยเขาไปคุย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
อยากจะให้ทุกคนไปโฟกัสตรงนั้น
ซึ่งจากร่องรอยสภาพศพคุณตังโมเนี่ยเอาละ
การฆาตกรรมไม่ได้มีขึ้นถ้าจะเป็นอย่างนั้น
แต่คุณแตงโมไปปัสสาวะจริงเหรอสังคมก็ยังสงสัย

หรือมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งตรงนี้ต้องไปไล่ต่อนะฮะ
นายเดชากิติวิทยานันต์เป็นที่ปรึกษาในคดีนี้ด้วยนะครับ

วันนี้ไม่ได้ไปร่วมสังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรศพรอบสองนะ
ทนายเดชาบอกว่าการผ่ารอบสองในวันนี้เนี่ย
ติดภารกิจพอดีส่วนคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโม
ก็ป่วยพอดีไปไม่ได้แต่ได้ส่งตัวแทนไป

ซึ่งการสงสัยต่างก็ตามที่ทราบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
จุดนะครับบาดแผลบนร่างกายของคุณแตงโม
ในการผ่าซ้ำโดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้
มีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ไปร่วมด้วยในการสังเกตการ
ซึ่งทนายเดชาบอกว่า
เชื่อมั่นในหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็เชื่อมั่นในสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ของทางกระทรวงยุติธรรมด้วย
ความจริงยังไงก็มีเพียงหนึ่งเดียว

เจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะได้อะไรเพิ่มเติม
ซึ่งถ้ามีหลักฐานใหม่เพิ่มเติม
ก็จะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มในทันทีได้

ทนายเดชาบอกว่าขอให้จับตารอดูในเร็วนี้นะครับ
อาจจะเห็นความคืบหน้าทางคดีบางอย่าง
แต่วันนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเผยได้จริง
ก็คาดหวังว่า นะนิติวิทยาศาสตร์และคุณหมอพรทิพย์เนี่ย
จะเจอพยานหลักฐานใหม่ที่เป็นข้อบ่งชี้ว่า

เชื่อมั่นหมอนิติเวชตำรวจ
แล้วก็เชื่อมั่นหมอของนิติวิทยาศาสตร์
เพราะวิทยาศาสตร์ความจริงมีหนึ่งเดียว

แต่ นิติวิทยาศาสตร์มีหนึ่งเดียว
ถ้าสมมุติการผ่าซ้ำหรือผ่าครั้งที่สอง

หมอนิติเวชตำรวจทำงานถูกต้องแม่นยำแค่นะ

และตอนนี้ผมคุยกับผู้บังคับการสืบทุกวัน

แล้วก็เราก็รวบรวมดูว่านะ ว่า
ถ้ามีพยานหลักฐานจะแจ้งความใครเพิ่มก็แจ้ง
ซึ่งมันไม่แน่ก็เดี๋ยวดูแล้วกันดูผลงาน
ตำรวจก็สับขาหลอกอยู่ทุกวันเขาไม่บอกหรอกความจริง
ส่วนที่ทางโซเชียลนะฮะ
ได้ตั้งข้อสังเกตต่างเอาไว้เกี่ยวกับ
คดีหรือว่าบาดแผลร่องรอยของคุณแตงโมเนี่ย
ทนายเดชานะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ได้เห็นข้อมูลของแพทย์แล้วก็ตำรวจ
ซึ่งความจริงในส่วนตรงนี้อาจจะไม่ตรงใจกับความจริง
ของการมโนโซเชียล
อันนี้ทนายเดชาเขาบอกนะ ผมไม่ได้พูดเองนะ
ทนายเดชาบอกว่าความจริงจากแพทย์จากตำรวจเนี่ย

เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจว่าหน้าที่ของทนาย
คือค้นหาความจริงและพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา

ตอนนี้เนี่ยที่จอดรถทัวร์เต็มแล้ว
ทนายเดชาบอก ที่จอดมันเต็มแล้วทัวร์เนี่ยที่จอดรถทัวร์เต็มแล้ว ไม่กังวลทัวร์ลงใช่ไหมคะ
ประเด็นที่มีการไลฟ์ไปตำหนิ
แล้วก็มีการออกมาตั้งข้อสังเกตนะ
เรื่องกระบวนการยื่นเรื่องขอชนะสูตรรอบสองว่าล่าชงล่าช้าเตะถ่วงหรือเปล่า
ทนายเดชาบอกว่าขอสนับสนุนการทำงานของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์อย่างเต็มที่
แล้ววันนี้ก็มีการไปสังเกตการณ์กันเรียบร้อยในการผ่าชนะสูตรรอบสอง
ไม่ได้มีการขัดขวางอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น